คุณผู้ชมค่ะโค้งสุดท้ายวันสุดท้าย
ก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ลุ้นกันแบบเต็มแล้วเนี่ยนะ
โค้งนี้เนี่ยต้องเข้าโค้งกันดี
ไม่อย่างนั้นมันจะแหกโค้งได้
ก็เลยพาคุณผู้ชมโค้งมาเลยนี่
ที่เดิมเลยไปวัดสว่างอารมณ์
ตามไปดูกันต่อวัดสว่างอารมณ์งวดนี้เป็นยังไงบ้าง

ใช่แล้วจ้าโค้งสุดท้ายคนก็เลยแน่นวัดแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
โดยเฉพาะจุดนี้คุณชนะดูนะจุดนี้คือกุมารทอง
คุณเห็นไหมนี่คือกุมารทองที่พระอาจารย์แป๊ะ
ท่านได้ประกอบพิธีบวงสวงแล้วก็ตั้งชื่อด้วยนะ
ตั้งชื่อให้ว่าน้องก้าวเลิฟ

ใช่เพราะว่าน้องก้าวเนี่ยทำนิ้วเป็นสัญลักษณ์เลิฟ
สร้างขึ้นตามตำราของหลวงปู่แย้มสิทธิเอกหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม
ต้นตำรับกุมารทองที่เรื่องชื่อหล่อด้วยทองเหลืองสูงประมาณหนึ่งเมตร
อย่างที่บอกว่าสัญลักษณ์ของน้องเลิฟก็คือมือข้างหนึ่ง
แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยกำหมัด แล้วเท้าขวายกเล็กน้อย
ในท่าตั้งกาดเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็มีผมมวยจุกปักปิ่น
แต่งองค์ทรงเครื่องสวมสร้อยสังวานกำไรข้อมือกำไรข้อแขน
กำไรข้อเท้านุ่งจงกระเบนรัดเข็มขัดทอง
และใบหน้าก็จะยิ้มแย้มมีความสุข
ทางอาจารย์แป๊ะเนี่ยนำมาตั้งไว้ที่สารารวมกับต้นตะเคียน
เพื่อที่จะให้สาธุชนประชาชนที่มาเนี่ยมากราบไหว้บูชากัน
งานนี้เมื่อบรรดาสาธุชนและบรรดานักเสี่ยงโชคทราบข่าว
ก็เดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างเนื่องแน่นเลย
มาทั้งจุดทูบจุดเทียนบอกกล่าวขอโชคขอลาบกันก็มี
บางทีกุมารทองเขาก็ขอเรื่องของการทำมาค้าขายด้วยนะ
หลังจากพิธีบวงสวงเสร็จสิ้นบางรายนี่มีการซื้อของเล่นเด็ก
อย่างเช่นปืนเด็กเล่นหนังกะติ๊ก
เขาเรียกหนังสติ๊กใช่ไหมใช่หนังกะติ๊กที่ดิฉันเรียกเนี่ยแหละ
แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าเด็กหรือน้ำแดง
ตามความเชื่อนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความฮือฮา
ให้กับที่วัดสว่างอารมณ์ในงวดนี้มากเลย
แวะเวียนกันไปที่วัดสว่างอารมณ์อะคุณคือตอนเนี้ย

ยิ่งช่วงเนี่ยช่วงเนี่ย
ยอดฮิตนะคะที่ไปที่วัดสว่างอารมณ์แล้วหลายคนก็จะ
ไปขอพงขอพรขอโชคขอลาบกันจาก
กุมารทองน้องก้าว love love ใช่ถ้าน้องก้าว love love จะเป็นอย่างนี้กำ หมัดข้างหนึ่งแล้วก็ love love ข้างหนึ่ง ค่ะ เป็น เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะเพราะว่าเรานำเสนอให้ดูเรื่องของความเชื่อแต่ละท้อง ที่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปกราบไหว้ไปขอพรกัน love love อ้าวน้องใบตอง ต้องฝากเตือนคุณผู้ชมนะดู ข่าว แบบนี้ อืมอืม
อยู่แล้วคนไทยเราอยู่กับความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณอดีตการแล้วคุณผู้ชม